ดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเขาบอกว่าคนที่อยู่
แถวนั้นไปเจอกระเป๋าต้องสงสัยเขาบอกว่าทำไมไปวางอยู่ที่หน้าทาง
ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพสงขลามันน่าสงสัย
ใช้น้ำฉีดฉีดเข้าไปแล้วพอแน่ใจแล้วว่าในนั้นไม่มีระเบิด
เปิดออกดูข้างในไม่มีระเบิดค่ะมีแต่เสื้อผ้าล้วนนะคะ
สรุปแล้วดูจากกล้องวงจรปิดแล้วมีผู้ชายลักษณะคล้ายคนเมา
เอากระเป๋านี้ไปวางนี่คือผู้ชายคนนี้ด้านหลังสะพายกระเป๋า
แล้วก็เดินดุ่มดุ่มดุ่มมาแบบนี้นะคะพอถึงมุมประตู
เดี๋ยวเขาจะเอากระเป๋าเนี่ยวางลงแบบนี้
ทีแรกกำลังจะถามคุณสุภาษาราว่าเอ๊ะเขาลืมหรือเปล่า
เขาเดินมา ดูตั้งใจวางแล้วก็เดิน เออแต่ดูตั้งใจวางนะ
เอามาทิ้งไว้อะ แล้วก็เดินจากกระเป๋าของตัวเองไปนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพสงขลาค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นผู้ชายนะคะอายุน่าจะประมาณยี่สิบห้าปี
คือเดินสะพายกระเป๋ามาแล้วก็ไปวางไว้ที่ริมประตูประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็เดินจากไปค่ะ
ต่อมาผ่านไปสามชั่วโมงสองทุ่ม
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่าเจอกระเป๋าต้องสงสัยใบนี้
ตำรวจก็ปิดกั้นการจราจรบริเวณนั้น
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาสองสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็มีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้น
ก็ต้องสงสัยไว้ก่อนก็ปิดการจราจรแถวนั้น
ถ้าเกิดระเบิดขึ้นจะได้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
คือปิดตั้งแต่ช่วงสามแยกราชอุทิศไปจนถึงสี่แยกนิพัฒน์อุทิศหนึ่ง
จากนั้นก็เข้าไปเปิดดูปรากฏว่าภายในกระเป๋ามีแต่เสื้อผ้านะคะ
ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมก็ไปเจอผู้ชายคนนี้เอากระเป๋ามาวางไว้เนี่ยนะคะ
นอกจากนี้นอกจากภาพกล้องวงจรปิดที่จับภาพผู้ชายคนนี้ไว้ได้จุดนี้แล้ว
ยังมีกล้องหน้ารถเป็นอีกจุดหนึ่งที่ไปเจอผู้ชายคนนี้นะคะ

เห็นผู้ชายคนนี้เดินย้อนสอนขึ้นมาทางอุโมงลอดรางรถไฟ
ใกล้กับศูนย์วิจัยคือเขาไปไหนเขาก็ใช้วิธีเดินเอา

ลักษณะท่าทางของผู้ชายคนนี้ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
คนที่เขาดูนะเขาตั้งข้อสงสัยเขาบอกว่ามีปัญหาทางจิตหรือเปล่า
หรือว่าเมาหรือไม่ทราบเส้นทางในเมืองหาดใหญ่

เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่คาดว่าไม่เป็นการจงใจวางกระเป๋า
เพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายนะคะ
อย่างไรก็ตามทางตำรวจจะติดตามตัวชายคนนี้
มาตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายค่ะ